ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มันเข้ากับประโยคนี้เลยค่ะ
กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
กรรมคือการกระทำเรื่องมันเกือบจะดีอยู่แล้วเชียว
แต่เป็นเพราะการกระทำของเขาแท้
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวนราธิวาสค่ะคุณผู้ชม

มาที่จังหวัดราชบุรีถูกหลอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำงาน
แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าคนที่พามาเนี่ยพามาลอยแพร่
สิ่งที่เขาทำคือร้องเพลงแบบนี้พี่เบิร์ตก๊อฟ
เพื่อหาเงินเลี้ยงลูกเห็นไหมฮะ

เออ แล้วคนที่ไปเห็นเนี่ยแน่นอนก็ไปเห็นก๊อฟรู้สึกยังไงอะ
สงสารโดยเฉพาะเด็กน้อยก็ต้องช่วยไปแหละ

โอ้คือมีเท่าไหร่ก็อยากจะช่วยแหละ

ถูกชาวราชบุรีเขาก็รู้สึกแบบเดียวกับพี่เบิร์ตแล้วก็ก๊อฟ
ทุกคนก็สงสารความช่วยเหลือก็หลั่งไหลไปที่สองพ่อลูกคู่นี้นะคะ
จนกระทั่งเรื่องไปเข้าหูกำนันตำบลเจดีหักที่ราชบุรี

กำนันชื่อว่ากำนันอรุณรัฐบุญสมนะคะ
ลงพื้นที่ไปเลยนี่ไปพร้อมกับตำรวจ

ไปหาที่พักของผู้ชายคนนี้พ่อลูกอ่อนชื่อว่าอนิรุธวุฒิกุลฟายากุล
อายุสามสิบห้าปีที่ห้องพักตรงเนี้ยคือได้ข่าวมาว่าเขาไปเช่าโรงแรมเปิดห้องพักอยู่
พอไปถึงคุณคะอย่างที่บอกกรรมเนี่ยคือการกระทำ
การกระทำของเขาเนี่ยจากที่หลายคนสงสารเห็นใจกลายเป็นว่า

เพราะตอนไปถึงนั่นอะไรตรงกลางนั่นนะคะ

โอ้โหคุณ คือชาวราชบุรีที่ช่วยไปนะเขาก็รู้สึกเสียอกเสียใจเหมือนกันนะว่าทำไมไปทำแบบนี้
แล้วลูกสาววัยขวบเศษเขาจะอยู่ยังไงค่ะ
พอไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่เคาะประตูเรียกนะคะปรากฏว่าชายคนเนี่ยตอนแรกแง้มประตูออกมาคุยก่อน
พอตำรวจขอเข้าไปข้างในก็พบว่าหนุ่มนักดนตรีที่ชื่ออนิรุธเนี่ยนะคะอยู่ในห้องด้วยสอบสวนได้ความบอกว่าทั้งคู่กำลังนั่งเสพยาบ้าอยู่ที่ในห้องส่วนลูกสาวนอนอยู่บนเตียง

หมดเลยดิลูกก็เห็นหมดสิ
ถูกต้องค่ะอานิรุธเนี่ยสารภาพบอกว่านำเงินที่ได้รับบริจาคจากการเปิดหมวกเล่นดนตรีอยู่แถวตลาดศรีเมืองในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีเนี่ยเงินที่หามาได้จากการเล่นดนตรีเนี่ยนะคะเอาเงินเนี่ยมาให้นายไพบูลย์พันเพ็งอายุสี่สิบสองปีเป็นหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนำไปซื้อยาบ้ามาเสพเล่นการพนันออนไลน์ด้วยนั่นแน่ทั้งเสพยาทั้งเล่นการพนันเลยนะคะรับแบบนี้แล้วนะคะ ครับ
ก็ต้องรวบตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายอานิรุธหนุ่มวัยสามสิบห้าปีอุ้มลูกสาวพร้อมกับหอบเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ โอ้โหสงสารเด็กอะ

เนี่ยตามตำรวจไปที่โรงพักนะคะอานิรุธกล่าวขอโทษชาวราชบุรีนะคะที่นำเงินที่ชาวราชบุรีให้ด้วยจิตบริสุทธิ์เนี่ยเอาไปใช้ในทางที่ผิด อานิรุธอ้างว่าไงรู้ไหมคะ เครียดเพราะเขารู้สึกโดดเดี่ยวต้องอยู่คนเดียวหลังจาก เออ ว่า
กับภรรยาตั้งแต่ลูกสาวอายุได้สามเดือนเท่านั้นนะคะ
ลูกสาวทำไงต่อไปน้องจะใช้ชีวิตยังไง
ล่าสุดนะคะพมจังหวัดราชบุรีรับตัวไปดูแลก่อน
แล้วเดี๋ยวจะประสานญาติของฝ่ายอดีตภรรยาของอนิรุธเนี่ยมารับตัวน้องไปดูแลต่อไปนะคะ
เห็นไหมคะพิษภัยจากยาเสพติดใครไปยุ่งมันเนี่ยมีแต่ชีวิตจะตกต่ำนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งมาแล้วใครจะเลี้ยงลูกล่ะ นะน่าเศร้าจังเลยนะครับ